เหตุการณ์ที่จ่าทหารคลั่งบุกไปยิงคู่กรณีที่บ้านพักเสียชีวิต
แล้วก็ไปปล้นปืนสงครามจากค่ายทหารของตัวเอง
ไล่กราดยิงประชาชนเนี่ยนะฮะแปดกุมภาพันธ์ต่อเนื่องถึงเก้ากุมภาพันธ์
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดยี่สิบเก้าศพ
ไม่รวมตัวของคนร้ายเองที่ถูกวิสามันนะฮะ
ในยี่สิบเก้าศพนี้ก็มีสองศพที่อยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุ

มีคนเจ็บห้าสิบกว่านะครับ
มาดูล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับณขณะนี้นะครับ
ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้เหลือยี่สิบสามคน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยกับเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย
จากเหตุคนร้ายกราดยิงที่นครราชศรีมาเนี่ยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
เราได้รับอนุญาตจากทางโรงพยาบาลนะฮะ
จากทางผู้ที่บาดเจ็บหรือว่าจากครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะครับ

เธอบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ชีวิตมาได้นะฮะและต้องขอบคุณคนที่ช่วยกันไว้
ในห้องเย็นห้องนั้นเนี่ยอยู่กันสิบคนหนึ่งในนั้นคือน้องเดีย
นายอธิวัฒน์พรมศุกร์อายุสิบแปดปีเป็นนักศึกษาปวชสอง
ของวิทยาลัยเทคนิคนครราชศรีมาน้องเดียท่านคงจำได้นี่ฮะ
น้องเดียเสียชีวิตอยู่ห้องเย็นในห้องสุดท้ายที่คนร้ายบุกเข้าไป
ค่ะ แล้วออกมากันไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยน้องเดียเป็นคนที่ใช้มือ
ดึงประตูดันกับคนร้ายเอาไว้ ใช่ค่ะแต่ว่าสู้แรงคนร้ายไม่ไหว
ก็เลยถูกยิงจนเสียชีวิตแต่น้องเดียเป็นคนปกป้องทุกคนที่อยู่ในห้องเย็นนะคะ
ใช่คุณพัทราพรก็ถูกยิงนะฮะถูกยิงบาดเจ็บกระสุนเข้าที่แขน
แต่คุณพระรบอกว่าถ้าไม่มีน้องเดียช่วยไว้ในเวลานั้นนะ
โอ้โห คนอื่นที่เหลือเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไง
เพราะว่าสิบคนในห้องเย็นห้องนั้นเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตไปสองศพ
คือน้องเดียกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นพนักงานของห้างเหมือนกัน
เข้าไปอยู่ในนั้นกันเลย สิบคน แล้วอยู่กี่คนตรงนั้น สิบคนสิบคนมีบาดเจ็บมีอย่าง มีหนูแล้วก็มีน้องแต้มกันนิกาที่เสีย คนหนึ่งที่ที่
บอกว่าโดนยิงแล้วโทรศัพท์แล้วผมโทรเข้าไปหานี่หนูหรือเปล่า ใช่ ออกมาตอนที่เขาบอกเคลียร์เดทเสร็จแล้ว เขาก็ให้ทยอยออกมา
ที่คนร้ายไปกราดยิงเนี่ยมีหลายจุดนะฮะ
ชื่อนายทวีศักดิ์สุขารมนี่ฮะตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เราก็ได้คุยด้วยนะครับนายทวีศักดิ์บอกว่าวันเกิดเหตุ
ทวีศักดิ์กับภรรยาตอนนั้นเอารถกู้ภัยออกไปเลย
ค่ะ เพื่อจะไปช่วยเหลือนะครับ
พอไปถึงก็ช่วยกันเอาสิ่งของมาปิดกั้นเส้นทางของคนร้าย
แต่กลับถูกคนร้ายยิงใส่โชคดีมาก
ที่กระสุนไปโดนวิทยุสื่อสารที่พกไว้ที่เอว

ค่ะ ยัง ใช่ค่ะ ค่ะ รอยกระสุนยังอยู่เลยเห็นไหม นี่พกไว้ที่เอว
โอ้โหกระสุนเนี่ยมันถูกวิทยุสื่อสารนะครับแต่มันก็ยังเจาะเข้าไปถึงสะโพกนะฮะ

นะครับ ตอนนั้นถูกเข้าไปแล้วนะครับถูกยิงไปแล้ว
ก็เลยฝืนกัดฟันวิ่งนะไปช่วยผู้บริสุทธิ์อีกคนนึงเอาไว้ได้นะครับ
ซึ่งคุณทวีศักดิ์บอกว่าถ้ากระสุนเข้ามาแล้วไม่โดนวิทยุสื่อสารของเขาก่อนเนี่ย
โอ้โหวันนี้ไม่ได้มานอนคุยอยู่ตรงนี้แล้ว อืม
ทำการปิดถนนปิดการจราจรไม่ให้เด็กนักเรียนบุญวัฒนาเนี่ยเข้าไป ภายในวัด ครับผม

โซนนั้นแหละครับโซนล้อยางตรงนั้นนะครับ
ยิงออกมาจากภายในวัดรถเขาจะมาจอดอยู่ตรงประตู
แล้วเขาก็ยิงทุกคนที่เป็นกู้ภัยก็เชื่อในสิ่งเดียวกัน
ว่ามีองค์เซียนคอยคุ้มกัน
ปลอดภัยในการเวลาปฏิบัติหน้าที่ครับ
ก็ไม่หนักมากเพราะมันโดนวิทยุก่อน
ถ้าเกิดไม่โดนวิทยุก็อาจจะ ลำไส้แตก
กระสุนอาจถึงกระดูกสันหลังครับ
แล้วจากตรงวัดป่าสัทธารวมคนร้ายมุ่งหน้าไปต่อ
มันมีจุดหนึ่งตรงบริเวณถนนหน้าห้าง

นี่คือ น้องเนยนะฮะนายจิรัติการนอบไทยนะครับ
ซึ่งถ้าท่านจำได้เนี่ย
คือคลิปเหตุการณ์ที่
เพื่อจะลงไปช่วยคนที่ถูกคนร้ายยิงเจ็บ

ก็เลยถูกยิง คนร้ายอยู่แถวนั้นเห็นยิงใส่เลยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้นะครับอาการของน้องเนยณวันนี้นะฮะต้องบอก
ว่าอาการดีขึ้นถ้าฟังจากคุณพ่อแต่วันแรกเนี่ยโอ้โหเป็นห่วงกันมากนะครับ
อ่าตอนนี้ก็ใช้ว่าจะปลอดภัยเรียบร้อยนะฮะก็ยังสาหัสต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดนะ
แต่ก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นพ่อของน้องเนยนะครับ
เคยบอกอาการไว้ตั้งแต่วันแรกที่ลูกชายถูกยิงสาหัสเนี่ยนะฮะบอกว่าหมอต้องตัดไตไปหนึ่งข้าง
อีกหนึ่งข้างไม่ทำงานม้ามเสียกระดูกที่ถูกยิงเป็นรู นี่นะฮะ
แล้วก็บอกว่าอยากให้ปฏิหารมีจริงอยากให้ลูกฟื้นหมอได้ผ่าตัดฉุกเฉินอีกรอบ
เลือดไหลไม่หยุดนี่วันแรกแรกนะครับ วันที่สิบกุมภาพันธ์
คุณพ่อน้องเนยโพสต์บอกอาการลูกชายนะครับบอกว่า
คุณหมอบอกอาการลูกเนยว่าอาจจะต้องตัดแขนก็ได้แต่ภาวนาให้ลูกดีขึ้น
คนก็ให้กำลังใจกันเยอะนะครับและล่าสุดครับวันนี้
คุณพ่อคุณแม่ของน้องเนยนะครับบอกว่าปฏิหารมีจริง
วันนี้พ่อกับแม่ของน้องเนยบอกว่าอาการน้องเนยดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
พ่อกับแม่ได้คุยกับน้องว่ามีคนโพสต์ให้กำลังใจลูกทั่วประเทศเลยนะ
แล้วน้องก็เหมือนกับมีลักษณะอาการตอบสนอง นะครับ
ตอนนี้ก็ไตดีขึ้นหัวใจดีขึ้นแขนข้างที่ผ่าตัดขยับได้นะฮะ
ปัสสาวะเองได้เลือดไม่ออกแล้วแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับลูกชาย
พอเล่าให้ลูกชายฟังแล้วลูกชายเนี่ยมีอาการตอบสนองรับ
แล้วก็รู้สึกว่าลูกชายเนี่ยมีกำลังใจดีขึ้นมากเลย
คนเป็นพ่อรู้แค่มองแววตาผมรู้แต่ที่แน่สำคัญที่สุด
สิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้นที่ ที่ลูกจับปุ๊บมีกำลังมากขึ้น
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนเนยเยอะนะ ไม่ใช่แค่ที่ทำงานนะ
ไม่ใช่แค่ที่นี่เป็นเพื่อนนักเรียนนะมันทั่วเลยนะทั่วประเทศทั่วโลก
ถ้าเนยอยากอ่านอยากรู้เนยรีบหายเร็วนะลูก
เขาขยักหน้าเขาจะรีบหายเขาจะจะต้องฟื้นมาให้ได้ให้เร็วนี้
นี่นี่คือปฏิหารของผมที่ผมผมดีใจครับ บอกค่ะบอกคนชื่นชม
ทั่วประเทศเลยเลยว่าอย่างนี้ อมยิ้มหน่อยหน่อยตา
ทีนี้เราก็ถามว่าสู้ไหมถ้าสู้ทำนิ้วให้แม่ดูเขาจะทำนิ้วอย่างนี้
เขาจะชอบทำอย่างนี้ถ้าเขาแบบเราเข้าไป ถ้าเพื่อนมาถูกใจเขาก็
ขอบคุณมากก็ทำยกมือยกมือมือยกไม่ไหวแต่ก็ยังทำได้
คุณพ่อโชว์เหรียญให้น้องดู น้องต้องพยายามดันตัวคุณพ่อ โชว์เหรียญให้ดูนิดนึงได้ไหมครับครับโอ้ ครับ ใช่ค่ะ
ได้ครับเขาเก่งแบบเขาอยากจะดูเองเขาอยากจะทำเองเขาเหมือนไม่ให้พ่อจับ
เขาจะทำเองผมเลยแบบ แบบภูมิใจคือไม่มีคำพูดอะไรครับ
มีแต่รอยยิ้มที่ผมไม่ได้ยิ้มมามันมีแต่คำความรู้สึกไม่ใช่คำพูด
มันเป็นความรู้สึกที่ผม นี่แหละปฏิหารเกิดแล้วนะลูก
ปฏิหารเกิดจริงๆเราลำบากนะหลายเรื่องหลายเรื่องที่เราลำบาก
แต่ว่าท่านมาช่วย ท่านมาช่วยท่านมาช่วย
นี่ฮะจะมีสักกี่คนที่จะทำแบบผู้ชายวัยยี่สิบกว่าปีคนนี้
ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์มาเห็นคนร้ายไล่ยิงผู้คน
เห็นคนโดนยิงเจ็บจอจักรยานยนต์จะลงไปช่วยเขาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ไหมจะขี่จักรยานยนต์หนีก็ได้นะฮะตอนนั้น
แต่ว่าน้องเนยเลือกจะไปช่วยนะครับก็เลยถูกยิงจนสาหัสตอนนี้นะครับ
วันนี้นายวิเชียรจันทราโนไทยผู้ราชการจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช
และโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับทั้ง ยี่สิบสาม คนเลยนะฮะท่านผู้ว่าไปเยี่ยมนะครับ
นำเงินสดไปมอบให้กับทางครอบครัวของคนเจ็บด้วยเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นคนละหนึ่งแสนบาท
ท่านผู้ว่านครราชศรีมาบอกว่าตอนนี้ยอดเงินบริจาคที่ทางจังหวัดได้เปิดรับบริจาคอย่างเป็นทางการนะครับ
มีบริจาคเข้ามาแล้วเกือบสี่สิบล้านบาท
ทางจังหวัดเนี่ยตั้งใจว่าจะให้ยอดบริจาคถึงห้าสิบล้านบาท ค่ะ

เนื่องจากตั้งใจจะมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัว
ผู้เสียชีวิตให้ได้ครอบครัวละหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้สามารถช่วยเหลือและมอบเงินไปได้แล้ว รายละสามแสนนะครับ
ผู้เสียชีวิตที่อยู่ภูมิลำเนาต่างจังหวัด
เดี๋ยวจะใช้วิธีโอนเงินไปยังคลังจังหวัด
แล้วให้ท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัดนำไปมอบให้กับครอบครัวนะครับ
ซึ่งตรงนี้ คิดว่าภายใน วันไม่กี่วันนี้นะฮะ จะสามารถส่งถึงมือได้
ประชาชนที่มีทรัพย์สินเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ที่คนร้ายก่อเหตุไว้ที่นครราชศรีมา
ท่านผู้ว่าฝากว่า ท่านสามารถไปแจ้งเรื่อง ความเสียหายต่าง
ที่ได้รับผลกระทบที่จุดรับแจ้งเรื่องนี้นะครับ
จะตั้งจุดอยู่ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชอยู่ชั้นสี่นะฮะ

ท่านไปตรงนั้นไปแจ้งเรื่องเอาไว้ทางจังหวัดเขาจะได้ดูแลให้เรื่องความเสียหายทุกอย่างที่ท่านได้รับระหว่างการก่อเหตุของคนร้าย
ค่ะตอนนี้ผู้บาดเจ็บก็ขอบคุณนะคะ ครับ
สำหรับทุกคนที่ร่วมกันบริจาคเงินที่ร่วมกันช่วยเหลือ